ต่อที่ประเด็นบอกว่าโอ้โหต้องบอกแบบนี้นะคะว่าประเด็นของ
ข่าวแตงโมเนี่ยค่ะ มีมาไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะ โดยเฉพาะ
ประเด็นดราม่าต่างๆค่ะ ล่าสุดนะคะกับประเด็นร้อนที่
นะคะอย่างที่ทราบตอนนี้ก็คือไปบวชแล้วนะคะคุณผู้ชม
แต่มันมีประเด็นตรงที่ว่ารองรองเจ้าอาวาสนะคะ
ชื่อหลวงพี่แซมเนี่ยค่ะไปพูดในรายการของพี่หนุ่มกัญชัยนะคะ
ว่าเคยเป็นอาริกับคุณปอกับโยคีปอเมื่อสิบหกปีก่อน
ตอนสมัยที่ยังเป็นคารวาสเนี่ยค่ะถึงขั้นเอาปืนไล่ยิงกันเลยนะ
แล้วก็วนเวียนกลับมาเจอกันแล้วก็ได้มาบวชให้กันแบบนี้นะคะ
งานนี้นะคะทำเอาโอ้พี่แท็กโพสต์เลยคุณผู้ชม

โคตรเฟี้ยวเลยว่ะเรื่องระหว่างแก๊งนั่นเองนะคะ
แล้วก็ยังมีแคปชั่นด้วยนะคะบอกว่าเวลาเดินทุดงเนี่ย
ลองไปนอนในเมนดูไหมอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม

บันเทิงไทยรัฐนะคะวีดีโอคอลสอบถามคุณแท็กนะคะ
เจ้าตัวชี้แจงบอกว่าเอาจริงรู้ตัวแหละว่าโพสต์แรง
แต่ก็ขอทำหน้าที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้าน
เป็นตัวแทนหลายคนที่อยากพูดแต่ไม่กล้าพูด

ใช่นะคะแล้วก็ฝากเรื่องประเด็นอะไรรู้ไหมคะ

คือก่อนหน้านี้มันเกิดกรณีดราม่าคุณพุทธคุณจุ๋ยอะไรอย่างนี้

ไม่ต้องไปตามล่าหาแม่มดว่าเอ๊ะใครไปบ้างไม่ไปบ้าง

อย่าไปเครียดแต่ก็อย่าไปจริงจังมากด้วยค่ะ
โลกมันกลมเนาะ ที่แบบเอออยู่อยู่ดีๆจะมาเป็นพราหมณ์แล้วก็ต้องมาอยู่กับเออ
คู่อริเก่าซึ่งผ่านมาสิบกว่าปีอย่างนี้
มันเหมือนพล็อตละครเลยอะถ้าลึกเกินไปเนี่ยเราก็จะติด

ถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าเลยก็มีนะครับ ก็เสพข่าวแบบนี้
ติและที่สำคัญอยากจะบอกรถทัวร์หลาย
คันด้วยนะฮะ นะครับผม
ก็อยากจะไปจอดอะไรกับใครมาก ตอนนี้ที่เราอยากจะรู้ว่าใครจะต้องรับโทษ ใครจะต้องทำอะไรยังไง ครับ นะคะ

ก็มีหลายคอมเมนต์ในช่องทางไลน์นะ

ก็อย่าเครียดมากนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ที่ออกมาบอกว่าอยากทำเพื่อแตงโมค่ะ
นั่นก็คือนักร้องอินดี้คุณไก่กะละมังค่ะ

ซึ่งแต่งจากเรื่องราวความรักของแตงโมกับคุณเบิร์ตนี่แหละค่ะ

เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันสักเล็กน้อยค่ะ
ก็เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวความรักนะคะที่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะแบบไม่อยู่แล้ว
ค่ะน่าจะเห็นภาพข่าวเนาะแล้วก็เกิดความประทับใจนะคะ

ก็ยังคงคิดถึงนะคะสำหรับแตงโมนิดาคุณผู้ชมค่ะ
ดูจากบันเทิงไทยรัฐนี่แหละเดี๋ยวเราอัปเดตนะให้ฟังนะคะ